น่ากลัวจริงนะฮะเพราะว่าที่สงขลาเนี่ยที่อำเภอหัดใหญ่
มีลุงคนหนึ่งอายุแกหกสิบแล้วนะชาวบ้านบอกว่าชอบไปไล่จับก้นจับหน้าอกเด็กผู้หญิง
เขาไล่ตามตัวจนเจอนะครับบุกไปหาถึงบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นเลยถึงอดีตกับบางทีอาจจะเออไปทุกเหนือทุกตัวเด็กมั่งเด็กมันนั่ง
ไม่ไม่ลุงลุงลุงลุงไม่ใช่ญาติพี่น้องลุงไม่มีสิทธิ์จับลูกหลานใครทั้งนั้น ลุงเข้าใจไหม ลุงไม่ใช่ญาติพี่น้องเขา
ไม่ลุงมันมันไม่เกี่ยวลุงใช่มันไม่ใช่ มันไม่ได้อ๋อเลย
หนูเห็นพอดี ลุงยอมรับไหมว่าลุงทำกับเด็กแบบนี้นี่
เด็กพูดอยู่เป็นเสียงเดียวกันเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจ ลุงบอกว่าอะไรลุงบอกว่า ไม่ลุงไม่ตั้งใจไม่ได้
แล้วลุงทำทำไมแล้วลุงบอกเด็กทำไมว่ามาหาที่บ้านนะ
เดี๋ยวให้ตังค์กินขนม ให้ตังค์กินขนม

เดี๋ยวถ้าว่ามาทางนี้มากินน้ำ

ลุงรูป

เอาหนูถาม

นี้หนูไม่เห็นกับตาว่าลุงจับปูดร้านหนูหนูก็ไม่หนูก็ไม่มาบ้านลุงหรอก

บอกอย่างนี้ฮะ แกบอกแกก็ ค่ะ

อะไรบ้างแต่ลูก

ไม่ใช่ค่ะนี่ครับเหตุการณ์

เรื่อยนะอายุก็หกสิบ
ได้แล้วคือชาวบ้านเนี่ยบอก
ชอบไปลวนลามเด็กผู้หญิงนะครับ
คือพอตามไปว่าแก

เนี่ยแกก็ทำมึน
มึนหน่อยอ๋อบ้างอะไรบ้าง

เลยดีกว่า พอตำรวจมาถึง
เนี่ยท่านผู้ชมครับ คือแก
ปิดบ้านเลยค่ะนี่ฮะปิดบ้าน
เลยตำรวจต้องบุกเข้า

ไปดูนะฮะ
ไม่มีชั้นบน

เสียงโคมคามแล้ว ไม่มีคนแล้วหลัง เออ
ออกมาก่อนลูก

มันหนีออกทางหลัง ไหนมันออกทางหลังคาไปแล้ว
แม่บอกแล้ว
ได้ยินเสียง นี่ออกทางหลังคา
นี่ฮะไปแล้วพอตำรวจมาก็ไม่
เจอเลยใช่ไหมฮะโอ้โห

ตัวนะคือเราก็ถาม

เสียหายคนนึงนะครับบอกว่า

สิงหาคมกำลังขี่รถ

อายุสักหกสิบปีกว่าขี่จักร

เข้ามาหากลุ่มเด็กที่เล่นกันอยู่
แถวหน้าปากซอยมีหลานสาวของ

นี้กำลังลูบหลังหลาน
สาวแล้วใช้มือจับก้นด้วยนะ

เรียกบอกให้หยุดหยุดแต่ลุงคน

เนี่ยจับก้นแล้วก็จับหน้าอกด้วยนะและทำ

เคยชวนให้ไปหาที่บ้านบอกถ้าไป

ไม่ไปซึ่งหลานบอกว่า

ให้ทราบว่าลูกหลานของ

ซอยเนี่ยโดนกันแทบทุกคน มาขายน้ำ

อกจับก้นจับอวัยวะเพศ โอ้โห

ที่สพหาดใหญ่ นะฮะแต่เจ้าหน้า ค่ะ

ก่อเหตุให้ไปหามาก่อน เขาก็
เลยเนี่ยฮะ ไปตามหากัน

ตำรวจมาก็เอ้าหนีไป
ได้นะครับ นี่ฮะคือตอนนั้น

เข้าไปเลยนะครับ จากการตรวจ

ตามตัวให้แล้วนะฮะอยู่คน

สิบกว่าปีนะกำลังติดตามตัว
กันอยู่เพราะถือว่าคุณก็ไปอนาจารย์
เด็กเขา หรืออีกอย่างถ้าจะชวน

ได้นะฮะ คือเขามีพ่อ ไม่ได้ค่ะ

พระผู้เยาว์นะคะคุณผู้ชมไปดูเหตุ